ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับท่านที่ใช้รถใช้ถนนทุกคน
นะฮะเพราะว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
อุบัติเหตุจะผิดจะพลาดตรงไหนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงไปไล่ตรวจสอบต่อ
แต่จักรยานยนต์คันนี้นะครับท่านผู้ชมไปดูนะครับ
เพราะว่าไปอยู่ใกล้รถใหญ่ อืม
สุดท้ายพอมันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิต
หัวรอทั้งนั้น
เรียบร้อย มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ โอ้โห
เข้าพ่วงหลังอะ นี่ครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คงต้องเอามาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยกัน ใช่ค่ะ

จักรยานยนต์คันนี้คือคุณลุงเป็นห่วงที่บ้าน
บ้านมีไฟไหม้อยู่แถวแถวบ้าน อยากจะรีบกลับบ้านไปจัง
อยู่ใกล้ใกล้กับรถบรรทุกพอดีนะครับ
เมื่อแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ครับ
แยกพระรามสองถนนสุขสวัสดิ์
แขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพครับที่เกิดเหตุ

จักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ย
ช่วงออกตัวที่จอดติดไฟแดงแล้วไฟเขียวเนี่ย
ก็เกี่ยวกันโชคร้ายมาก
รถจักรยานยนต์ที่ล้มลงไปเนี่ย
ไปเข้าใต้ท้องรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพอดี

นายประยุทธ์ยามาลีอายุหกสิบหกปีนะครับ
ก่อนที่คุณลุงประยุทธ์จะมาประสบอุบัติเหตุ
เมื่อเช้าเนี่ยที่รถบรรทุกพ่วง
เบียดกันเกี่ยวกันล้มแล้วก็ถูกทับเสียชีวิตนะครับ
มีเหตุไฟไหม้อยู่แถวเจริญกรุงเจ็ดสิบ
เป็นบ้านของหลานชายอยู่แถวนั้น
พอลุงประยุทธ์รู้ข่าวเป็นห่วงหลานชาย
นี่ฮะทราบข่าวว่าแถวนั้นไฟไหม้
รีบขี่จักรยานยนต์จะไปดูหลาน

แยกตรงนี้จอดติดไฟแดงอยู่แล้วจอดอยู่ใกล้กับรถบรรทุกพ่วง

แล้วลุงประยุทธ์จักรยานยนต์ล้มเนี่ยโชคร้ายมาก
ล้มไปทางด้านในฝั่งล้อรถ
ถูกทับเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้เนี่ย
มารู้ตัวก็ตอนที่มีคนไล่บีบแตรแล้วก็บอก
บอกทับคนทับคนเขาก็จอดแล้วก็ลงมาดูนะครับ

ครับ คือที่บ้านก็ไม่คาดคิดว่าจะมีอุบัติ
เหตุแบบนี้เกิดขึ้นมันกระทันหันเหลือเกิน

แล้วก็จะได้เป็นอุทาหรณ์กันด้วย
สำหรับทุกท่านนะฮะใช้รถใช้ถนน

ก่อนหน้านี้ก็มีลักษณะรถจักรยานยนต์จอดด้านหน้า
ติดไฟแดงรถบรรทุกมาก็ทับไปเลยอย่างนี้ค่ะ